มีข้อเท้าของมนุษย์คือตั้งแต่ข้อเท้าลงไปจนถึงเท้า

คือเขาตกใจว่าใครล่ะนี่เท้าใคร
ใครตายอีกเนี่ยถูกฆ่าหันศพหรือเปล่านะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วสืบจากข้อเท้านี่แหละ
จนตามไปเจอว่ามีคนถูกรถไฟชน
และรถไฟมันบดร่างจนร่างกายแหลกเหลวตายค่ะ

ตกใจมากตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบให้นะคะ
พันธุ์ตำรวจตรีนัทศรีประมาณรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรสัตหีบจังหวัดชนบุรี
มาพร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานค่ะ
ไปตรงไปตรงที่จุดข้ามทางรถไฟวัดทรงเมตตาวนาราม

พอไปถึงค่ะพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย

แต่ประเมินอายุอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
เดาว่าน่าจะถูกรถไฟชน
และรถไฟมันบดศีรษะกับร่างจนเละ
และชิ้นส่วนของร่างกายกระจายอยู่บริเวณโดยรอบทางรถไฟประมาณ
หน่วยกู้ภัยค่ะก็จะต้องเดินเท้า
ไปเก็บชิ้นส่วนต่างที่มันกระจายอยู่

สิ่งที่เจอคือกางเกงยีนขายาวสีดำ
เสื้อสีแดงรองเท้าแตะไฟแชคยาดม
แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือเอกสารที่ระบุว่าเป็นใครเนี่ย
ตำรวจไม่เจอเจ้าหน้าที่ไม่เจอนะคะ
ไปสอบถามคนที่ไปแจ้งเรื่องก็คือเจ้าของบ้าน
ที่เท้ามาอยู่หน้าบ้านที่สุนัขคาบมาวางไว้นี่นะคะ
เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ห่างจากรางรถไฟจุดนี้ยี่สิบเมตรเอง
ในขณะที่เจอเนี่ยเขาตกใจมาก
ไม่ทราบว่ามันเป็นข้อเท้าใครเป็นเท้าใครค่ะ
ต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
มาพบร่างผู้ชายที่ถูกรถไฟชนแล้วก็ทับ
ถามเขาว่าเคยเห็นใครแปลกใส่เสื้อผ้าแบบนี้อยู่แถวนี้ไหม
หรือคนในชุมชนหายไปมีไหมได้ข่าวไหมก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้มีชายเร่ร่อนนะ

คือกางเกงยีนสีดำเสื้อสีแดงลักษณะเดียวกับศพที่พบเลย
มาขอข้าวขอน้ำชาวบ้านในระแวกนี้กินเป็นคนนี้หรือเปล่า

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุ
ที่รถไฟชนได้ว่ามันเป็นการจงใจการฆ่าตัวตาย

จากนี้จะประสานคนขับรถไฟมาสอบสวน
ถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
และติดตามหาญาติผู้ตายมาสอบสวนต่อไปค่ะ